ช็อตฟิล ตัวตึงระยองโดนล็อกตัวพารักษา ค่ะ
โดนขัดอารมณ์ จู่ๆโดนขัดอารมณ์ช็อกเหวอไปเลย เหวอไปเลย
มีคนคบกันตึงปังตึงปังตึงปัง
ปรากฏว่ามีคนบางกลุ่มบอก
นี่คนอันตรายนะฉันเคยไปขอตังค์
ฉันเคยถูกขอตังค์แล้วพอไม่ให้เนี่ย

เอาล่ะสิพอมันมีมุมนี้ออกมาเป็นดราม่า

เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ระยอง
ต้องไปพาตัวเธอไปรักษาครับ
ก็ดูดน้ำดูดนมไงดูดนมจริงนะ
ในบ้านเดี๋ยวไปดูนะนมโรงเรียนเพียบเลย

นี่คือจังหวะที่เจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

คือไปที่บ้านเป็นบ้านร้าง
ของเจ๊นกคนนี้เจ๊นกคนนี้เขามีชื่อจริงนามสกุลจริงเพราะนะ
ชื่อศิวาพัฒน์พัฒน์บริพันธ์อายุสี่สิบ
หรือชาวเน็ตชาวติ๊กต๊อกเรียกตัวตึงระยองมีนมจริงปะ

เขาพูดแบบนั้นแต่ของมันจริง

บ้านหลังนี้นะเป็นบ้านล้างอยู่ริมชายหาดแหลมเจริญจังหวัดระยองครับ
ในบ้านก็เป็นลักษณะแบบร้างหน่อย
ในห้องก็มีโถงกว้างไม่มีไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง
มีแค่ผ้าเก่าตอกตะปูปิดบังสายตาเอาไว้กลางห้อง

แล้วมีฟูกเก่าปูอยู่ที่พื้น
มีที่นอนมีหมอนผ้าห่มมันก็เขอะแหละเขอะนะ
มีนมโรงเรียนกองอยู่เพียบเลยมีราวตากผ้าขึ้นสนิมเก่า

มุมห้องมีร่องรอยไฟไหม้
คุณผู้ชมบ้านหลังนี้ทราบว่าเจ๊นกเจ๊นกคือตัวตึงเนี่ยอยู่คนเดียว
ส่วนสามีกับลูกแยกไปอยู่ที่ปลวกแดงแล้วเพราะอยู่ด้วยกันไม่ได้
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เข้าไปเชิญตัวเจ๊นกออกมาจากบ้านจะพาไปรักษา
แกไม่ยอมเนี่ยเธอไม่ยอมเจรจากันอยู่นานเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เจรจาก็เจรจาหลอกล่อก็หลอกล่อไม่ได้ผลครับ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่จับมัดกับเปรย์สนามออกมาถึงขั้นนั้นเลย
แล้วเอาตัวไปโรงพยาบาลไปตรวจสุขภาพนี่ครับ
จังหวะที่ต้องจับมัดกับเปรย์สนาม
แล้วก็เอาไปบำบัดรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลระยองฮะ
เดี๋ยวถ้าดีขึ้น ดีขึ้นเขาจะประสานสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
จังหวัดปฐุมธานีนะเพื่อรับตัวเข้ารับการ คุ้มครองต่อไป
ทำไมต้องไปปฐุมธานีผมไม่เข้าใจ
เจ้าหน้าที่เนี่ยระบุว่าเจ๊นกเคยถูกพาไปรักษาอาการทางจิต
แล้วครั้งหนึ่งจนอาการดีขึ้น
ซึ่งเป็นผลพวงของยาเสพติด
หลังจากนั้นก็ขอให้กลับมาอยู่ที่บ้านล้างหลังนี้
แต่ก็มายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
จนเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นะฮะทีนี้ในมุมของคนในพื้นที่เขาบอกว่า อืม
เจ๊นกไม่ใช่บุคคลอันตรายนะอย่างที่ใครมากล่าวหามาคอลหา
พ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลสด ที่ชายหาดแหลมเจริญเนี่ย
เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแต่เขาไม่ได้เรียกเจ๊นกนะ
เขาเรียกนกน้อยนกน้อยไม่ทำร้ายใครก่อน
ถ้าไม่มีใครไปแกล้งนะหรือแห่ให้โกรธ
คนที่ขายของในพื้นที่จะรู้ดี
ใครพูดดีเธอก็ดีด้วยส่วนเรื่องขอตังค์อะ
ขอตังค์ขอตังค์ถ้าคุณไม่ให้เขาก็จะเดินจากไปเฉย
อย่าไปตะคอกแบบนี้นะชาวบ้านยืนยันว่า
ไม่เคยได้ยินข่าวว่านกน้อยหรือเจ๊นกหรือตูตึงระยองคนนี้คนนี้

ชาวบ้านก็เลยขอร้องอย่าไปโจมตีเลย

เขาก็สร้างความสนุกสนาน
พอดีข่าวนี้ไปถึงคนที่จะไปเที่ยวระยองตั้งใจแล้ว
เดี๋ยวจะไปชายหาดแหลมเจริญเลย

จะไปหาตัวตึงระยอง ไม่เจอแล้ว เซ็งเลย ไม่เจอแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาแล้วนะครับ
เดี๋ยวหายกลับมาเขาบอกว่าจะเอากลับมาโชว์แบบเดิมนี้อีก
ขอให้นกน้อยเจ๊นกหรือคุณศิวพัฒน์นะ
หายเร็วนะครับ
นี่คนดูหลายคนก็สงสารเขานะ

ค่ะก็ไปบำบัดรักษาแหละ ครับ